วินัยในการใช้รถใช้ถนนกันหน่อยค่ะที่ชนบุรีเขามีคนจริงนะคะ
คือมักจะมีคนบางคนที่เขาเปิดเลนใหม่ปกติรถวิ่งสวนกันอย่างนี้ใช่ไหมคะ
บางคนก็อยากจะแซงไงมันช้าเปิดเลนใหม่วิ่งแบบนี้
การจราจรก็เป็นอมภาษณ์สิฝั่งนู้นมาไม่ได้
คนนี้เขาบอกทนไม่ไหวแล้วลงไปแล้วอัดคลิปเลยบอกแน่จริงมาสิ
แล้วก็ไปไล่รถที่เปิดเลนใหม่มาการจราจรถึงจะไปได้คุณผู้ชมไปดูคลิปเลยนี่
นางรำตั้งแต่แยกโรงพยาบาลศิริกิจ ถึงท่าเรือแหลมอ่า
ท่าเรือจุเสม็ดนะครับ รถเข้าออกสองเลน
เพราะถนนกำลังทำทางอยู่ วิ่งกันสี่เลน
ความมักง่ายของมนุษย์นะครับ เนี่ยเดินไล่อัดคลิปประจานเลย
ใช้คำนี้ก็ได้นะคะเป็นถนนมุ่งหน้าหาดนางรำ
อำเภอสัตหีบค่ะเขาบอกว่ามันเกิดขึ้นช่วงเย็น
อย่างที่บอกว่าคือทำแบบนี้การจราจรเป็นอมภาษณ์
ที่เขาจะวิ่งสวนมันวิ่งไม่ได้เลยเขาเลยตัดสินใจลงมาถ่ายคลิป
แล้วก็ไล่รถที่เปิดเลนใหม่เนี่ยถึงจะขับออกไปได้
ส่วนตัวขอฝากถึงผู้ใช้รถใช้ถนนนะคะว่าอยากให้เคารพกฎระเบียบอย่างเคร่งครัด
เพราะพฤติกรรมแบบนี้มันจะทำให้คนอื่นเดือดร้อนค่ะ
ไปดูอีกคลิปหนึ่งคุณผู้ชมภาพจากกล้องวงจรปิดให้เห็น
ดู โอ้ย โอ้โห รถกระโดดอะ รถกระบะเนี่ยเชิดหัวเนี่ยเห็นไหม
แล้วก็ลอยสูงจากถนนเกือบสามเมตรข้ามรั้วเข้ามาหน้าร้านกาแฟเลยดี
รถหยุดก่อนไปชนกับคัน แล้วพอลงมามันอยู่ท่าเดิมนะ
มันไม่พลิกคว่ำอะไรนะ ผู้โพสต์บอกว่าคือรถกระบะนี้เป็นรถกระบะบรรทุก
ส่งเครื่องปรับอากาศแต่โชเฟอร์หลับในแค่เสี้ยววินาที
รถเลยเสียการควบคุมหลุดถนนเกือบพุ่งเข้าชนร้านกาแฟอยู่แล้ว
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่แม่สวยจังหวัดเชียงรายนะคะเคราะห์ดีนะ
ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บเลยแต่ขอให้เป็นอุทาหรณ์นะเรื่องนี้
เรื่องของการเด็ดเหนื่อยขับรงขับรถเนี่ย ลอยแบบ ลิ้วอะ โอ้โห
เหมือนในหนังเลยเนอะเออดูดิฮะ เสี้ยววินาทีนะคุณผู้ชมชีวิตเลยนะ